ซูเปอร์เจแปนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ฮิโรซัง
จะพาไปสัมผัสความสุขความสามัคคี และความสนุกสนาน

ในงานเทศกาลชักเขย่อยักษ์สุดยิ่งใหญ่ของเมืองนาหะจังหวัดโอกินาวา
รับรองตื่นเต้นสุโกยแน่นอน